บุกจับนักพนันในบ้านหลังหนึ่งค่ะ

เขาร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบอกว่า
ที่บ้านหลังนี้มีการเปิดเป็นบ่อนการพนัน

พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมกระจายเลยค่ะ

แต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนอาชีพกันมาในบัตรดนเลยนะคะ
บางคนก็บอกไปมุดโต๊ะไปซ่อมโต๊ะ

แต่ว่านี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ

ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามค่ะ

ร่วมกับฝ่ายมั่นคงอำเภอกันธรวิชัย
ไปบุกจับนักพนันที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านนาดีตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัย

ซึ่งบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว

พบนักพนันล้อมวงเล่นพนันไฮโล

เจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ทำให้นักพนันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง

อ้างบอกว่ากำลังจะไปรังวัดที่ดิน

เอาไม่บอกเจ้าหน้าที่ของที่ดินมาให้ทำให้เหรอคะ?
เออคือตอนนั้นหาข้ออ้างสารพัด

ให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกจับกลุ่มนะ
พยายามที่จะมุดเข้าไปหลบใต้โต๊ะคอมพิวเตอร์
แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศเต็ม
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปบุกจับนักพนันกันค่ะ
ออกมาสักวันมาคุยกันนี่มา เร็ว มามา
มามามา ออกได้ปะ ก็บอกไปขังในน้ำก็ได้ มามาออกมา บ่ต้องทายเด้อบ่ต้องทายเด้อเนี่ยคน ก็ยังที่คน ข้อหา
เจ้าหน้าที่เขาถามออกมาทำไม

ออกมาเถอะออกมาทำไมนี่แปลว่าเถอะนะคะ

เข้าไปอยู่ลึกลับซับซ้อนขนาดนั้น

เขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยากให้ออกมาแหละ
มันไปไหนไม่ได้แล้วนะคะจำนวนต่อหลักฐานนะคะ
แล้วมันไปติดอยู่ใต้โต๊ะคอมพิวเตอร์แบบนี้ค่ะ
คือมันไม่ได้ออกมายากเลยเดินออกมาก็หลุดแล้ว

คนที่ไปเล่นการพนันก็พยายามที่จะถามว่า
ถ้าผมโดนเนี่ยผมจะโดนข้อหาอะไร

ก็กลัวไงคะก็เลยไม่ออกมา
ถามว่าตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพิเศษ

ก็เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านในท้องที่เขาร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบอกว่า
ลักลอบเล่นการพนันในบ้านหลังดังกล่าว
ก็เลยส่งสายลับเข้าไปสืบสวนหาข่าว
และจนพบว่ามีการเปิดบ้านเล่นการพนัน

ซึ่งก็มีนักพนันแวะเวียนเข้ามาเล่นกันตลอดทั้งวันแล้วค่ะ

แล้วก็สามารถจับกลุ่มนักพนันได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คน
ในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามที่จะควบคุมตัวนักพนันพร้อมของกลาง

ส่งพนักงานสอบสวนสพกันธรวิชัยดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปนะคะ

แต่ก็สงสัยว่าสามารถเปลี่ยนอาชีพได้